วันนี้ไปดูปฏิบัติการของตำรวจค่ะที่ไปช่วยเหลือคนไทยกลุ่มหนึ่งนะคะ
กว่า สามสิบ คนถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา
เขาบอกโดนทารุณกรรมหนักทนไม่ไหว
ซื้อของให้พวกหนูกินน่ะเหรอ ไม่ให้ซื้ออะไรให้กินเลยอะ
โอ้โห โอ้โหแรงมาก
เนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปช่วยเหลือคนไทยนะคะที่ถูกหลอกไปทำงานที่ศรีหนุ
ย่านไชน่าทาวน์ที่กัมพูชา แล้วจะกลับไทยก็กลับไม่ได้หัวหน้าชาวจีนบังคับให้จ่ายเงินค่าไถ่ตัวเอง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสน บาท สามสิบ คนนะคะ โอ้โห
จะเอามาจากไหนอะ เนี่ยสามสิบคนที่ไปช่วยมาได้นะคะแล้วบอกไม่จ่ายพรุ่งนี้จะส่งไปขายต่อก็มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงอะค่ะ
จะหนีก็ไม่ได้หน้าห้องเนี่ยมียามถือกระบองไฟฟ้ามีปืนด้วยทั้งวันที่ผ่านมาก็พยายามติดต่อไปหลายหน่วยงานทำอะไรไม่ได้
นายทุนชาวจีนเนี่ยมีการจ่ายสวยให้กับ ตำรวจกัมพูชานะคะ นี่คือหน้าห้องมีการแอบถ่ายไว้นี่ที่หน้าห้อง อ๋อนี่นี่คนเฝ้า
หนีไม่ได้ค่ะเพราะมีแบบนี้นะคะคนไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมีสามสิบสองคนนะคะ
อยู่กันอย่างแออัดเขาบอกอดข้าวมาแล้วสองวันประทังชีวิตด้วยการดื่มน้ำก๊อก
นี่คือสภาพความเป็นอยู่นะคะที่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะเนี่ยอยู่กันแบบนี้ค่ะ
แออัดเลยค่ะสามสิบสองคนอยู่สองห้องนะคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนนั้นเนี่ย
หลังจากโพสต์ขอความช่วยเหลือก็โพสต์ด้วยว่า เคยมีเจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้ามาช่วยเหลือ
แต่นายทุนจีนเข้าไปพูดคุยค่ะแล้วจ่ายเงินให้
ครั้งละห้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐจ่ายไปสามครั้ง อืม
คนไทยเองเนี่ยก็ถูกคุมตัวเอาไว้ที่โรงพักก็มีนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในห้องมียามยืนคุมเพิ่มเป็นสิบคนโอ้โห
ข้อมูลเนี่ยส่งแจ้งไปที่สถานทูตไทยในกัมพูชาแต่ไม่รับเรื่อง
แจ้งไปที่กรมศูนย์ก็แจ้งกลับมาว่ารอก่อนหนึ่งสัปดาห์นะคะ
เรื่องนี้ค่ะผู้ช่วยผบตรที่รับผิดชอบงานด้านค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติ
บอกว่ารับทราบคดีก็ประสานไปที่พบตรกัมพูชาทันทีช่วยเหลือ
แล้วก็ผลักดันคนไทยกลุ่มนี้กลับประเทศค่ะ แล้วก็บอกเลยบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย
ทำงานอะไรถูกบอกว่าถูกหลอกไปแล้วไปทำงานอะไร
ถ้าไปทำงานผิดกฎหมายอย่างเช่นไปเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อย่างที่มีก่อนหน้านี้ค่ะ
พอกลับมาถึงไทยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเหมือนกันค่ะ เอเย่นฝั่งไทยเนี่ยต้องกวาด
ให้หมดก่อนต้องจับให้หมดเอเย่นฝั่งไทยที่จะเอาคนไทยข้ามไปฝั่งนู้นแล้ววันนี้เราออกหมายจับคนจีนนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งนะที่เป็นหัวหน้ากระบวนการต่างๆเอาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางไปกัมพูชาเพราะพี่เองก็ประสานกับทางผบตรกัมพูชาเขาไว้ในเรื่องของความร่วมมือผ่านแดน
คนไทยเหล่านี้เมื่อเอากลับมาแล้วพี่ก็ต้องดูว่าเขามีผู้เสียหาย
นะแล้วก็เขาได้ทำคอนเซนเตอร์หลอกคนไทยหรือเปล่า
ถ้าก็ทำคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยก็ต้องดำเนินคดีเรื่องฉ้อโกงด้วยเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติด้วย
คือไม่ได้หมายว่าเราช่วยเข้ามาแล้วจะช่วยอย่างเดียวนะ
ใครดีครับนั่งอยู่ข้างหน้า

น่าจะใช่ครับ ตอนนี้คือ ตำรวจของกัมพูชาเนี่ยเข้ามาช่วย แล้วก็กำลังพาไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
เนี่ยค่ะคือพอได้รับแจ้งเรื่องขอความช่วยเหลือเนี่ย

ความช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างเร่งด่วนนะคะ
ตอนนี้กลุ่มคนไทยทั้ง สามสิบสอง คนก็ได้รับการช่วยเหลือละโดยเจ้าหน้าที่กัมพูชา
มีการคุยทางโทรศัพท์แล้วน้องชายบอกว่าปลอดภัยแล้ว
อยู่ระหว่างตรวจโควิดแล้วก็ทำเอกสาร
เพื่อรอทางการไทยรับตัวกลับค่ะ
ครับแล้วก็มี อ่าอ่าไปไหน อ๋อตรวจ น่าจะไปตรวจโควิดครับ

คนคอยคุยกับลูกค้าครับแต่ว่ามันจะมีหลายหน้าที่ครับ
คุยลูกค้านี่คุยลูกค้าในแอปอะไรเอ่ย

เป็นแอปก็คือเชิญชวนให้คนมาร่วมลงทุน
อืมเนี่ยค่ะหลอกซ้อนหลอกอะ
คือคนกลุ่มนี้ก็โดนหลอกไปทำงาน
เพื่อที่จะมาทำงานที่หลอกคนไทย
อีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงนะคะ
ว่าช่วยกลับมาได้แล้วเนี่ยเขาทำงานอะไรนะคะ
แต่ข้อมูลเพิ่มเติมจากคนกลุ่มนี้ก็คือบอกว่า
เขาสมัครงานแบบนี้ผ่านทางโซเชียล

ช่วงแรกก็ทำงานอยู่ในฝั่งไทยแหละที่อรัญญประเทศสะแก้ว
พอไปถึงเนี่ยกลับถูกคนไม่ทราบสัญชาตินะคะ
เอาปืนจี้ศีรษะเขาแล้วพาลักลอบข้ามแดนไปที่เมืองศรีหนุวิล
หลังจากที่มีการขอความช่วยเหลือหลายหน่วยงานก็เข้าไปช่วยจนสำเร็จ
คือโพสต์เนี่ยโพสต์แค่วันเดียว
วันเดียวได้รับความช่วยเหลือแล้วก็เนี่ยค่ะกำลังรอกลับเข้าประเทศเลยนะคะ
การรับตัวกลุ่มคนเหล่านี้กลับประเทศก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณห้าวัน
เพราะว่าต้องรอการอนุมัติรับตัวจากกระทรวงมหาดไทยด้วย

แต่อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ
คุณผู้ชมที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
ก็ต้องไปในช่องทางที่ถูกต้องนะคะกับทางกรมแรงงาน
เพราะว่าถ้าไปแบบนี้แล้วลักล่อไปแบบนี้
ก็มีความเสี่ยงสูงนะคะอาจจะต้องถูกหลอก
แล้วก็ทำงานหลอกคือโดนหลอกสองต่อ

อย่างนั้นก็ถามให้ละเอียดนะแอดมินออนไลน์เอาไปทำอะไร
เขาต้องขยายผลต่อค่ะในตรงนี้นะคะ